เรือนะครับก็เป็นนักเตะที่จบสกอร์เฉียบขาดมาก
กับโอกาสที่ได้สับไก่ยิงซึ่งการจับอันดับในครั้งนี้นะครับ
เฉพาะนักเตะไทยที่ยิงได้อย่างน้อยสี่ประตู
ปรากฏว่าอดีศักดิ์เนี่ยเป็นดาวยิงที่เปลี่ยนโอกาสเป็นประตูได้มากสุดเลยนะครับ
จากการยิงในลีกไปแล้ว เก้า ประตูใช้โอกาสเพียงแค่ ยี่สิบ ครั้งเท่านั้นนะครับ
โดยมีอัตราการเป็นประตูในสูงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย อันดับต่อมานะครับ
เป็นอดิศักดิ์ศรีกำปังครับกองหน้าจากโปรลิสเทโรมาเป็นที่สอง
ครับ สามสิบหกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ อันดับสามเนี่ย
อัตราการเป็นประตูนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ